จะพาไปดูเรื่องราวเรื่องหนึ่ง
แหมมันดูแล้วสนุกสนุกแล้วก็ตรงกับชีวิตของใครหลายคน
คุณแม่ชอบไปแซวการแต่งตัวของคุณลูก

ดูซิว่าเขาแซวว่าอะไรครับ

เหมือนโนราที่ เอา เอาพามพามพามเอาสิมัดเอาสิมัด แล้ว
อุตส่าห์ทำเป็นหุ่นยนต์

พอแม่จะลูกมันเหมือนโนราเลยลูก ลูกบอกอาแม่ อยากเป็น หุ่นยนต์อยากเป็นหุ่นยนต์ เลยเอาดูหน้าดิพอแซวว่าเหมือนโนรา

แต่เด็กเขาอยากเป็นหุ่นยนต์มากกว่า
โถแม่ผมตั้งใจมาขนาดนี้แม่มันมองโนลาโนลาก็ดี

เออถ้าเป็นผมนะแต่งชุดออโต้บอทอย่างนี้นะ
เป็นหุ่นยนต์นะแม่บอกเหมือนโนราใช่ไหม

เตรียมเตรียมเลยนะ โนราใช่ไหม รำโชว์แม่

แต่ว่าบางทีเด็กก็อาจจะแบบน้อยใจนิดนึง

อย่าลืมไปง้อลูกเลย แล้วแม่ไม่เข้าใจคนอยากเป็นหุ่นยน